ไปที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีคุณลุงคนนึงอายุหกสิบสาม
มีอาชีพเก็บของเก่าขายก็เก็บของเก่าขายอยู่หลายปี
ก็เก็บเงินเก็บทองพอภรรยาเสียชีวิตเอาทองคำที่มีอยู่เนี่ยไปจำนำ
ให้กับชาวต่างชาติได้เงินมาตั้งห้าแสน
พอได้เงินมาก็ไปถ่ายทองที่จำนำเอาไว้อะค่ะออกมาหมดเลย
ทีนี้ใส่ทองเต็มตัวแต่ยังเก็บของเก่าขาย
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยเรียกคุณลุงคนนี้ว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง
แต่ทีนี้คาดว่าคนร้ายมันสังเกตครับ
ว่าคุณลุงใส่ทองไปเก็บของเก่าไงใส่ทองเต็มตัวเลยอืม
ทีนี้ไปถึงบ้านฆ่าปาดคอแล้วก็ขโมยทองที่ตัวคุณลุงไปหมดเลยค่ะ
โอ้โห แล้วก่อเหตุแบบโอ้โหเอามีดฟันหัว
แล้วก็แทงซ้ำที่คอหลายแผลเลยนะคะจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ
สร้อยคอเลสข้อมือแหวนทองเนี่ยหายไปหมดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพลานสกาไปตรวจสอบมีคนแจ้งไปว่ามีผู้ชายถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลขุนทะเลอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุธรรมชัยยะอายุหกสิบสามใส่กางเกงในตัวเดียวนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ถูกฟันด้วยของมีคมเข้าที่หัวแล้วก็ถูกแทงเข้าที่คอหลายแผลเลยนะคะ
สินติดตัวหายไปหมดค่ะสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
แหวนทองสองวงวงละสลึงเลสข้อมือสองสลึง
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชตรวจสอบประวัติของผู้ตายนะคะ
นายสุธรรมคนนี้เคยมีภรรยาแล้วก็มีลูกชายสองคนมีอาชีพเก็บของเก่าขายทำมานานหลายปีค่ะ
ตอนนี้ลูกชายแยกไปมีครอบครัวก็อยู่ไปพื้นที่อื่นนายสุธรรมกับภรรยาเหมือนกับป่วย
เป็นโรคร้ายแรงก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนบ้านมาสูงสิงเท่าไหร่ ภรรยาของนายสุธรรมเสียชีวิต
นายสุธรรมเอาแหวนทองสองวงไปจำนำเพื่อเอาเงินมาจัดงานศพให้กับภรรยา
ตอนนั้นน่ะไม่มีสตังค์แต่ว่าเมื่อสองเดือนก่อน
นายสุธรรมอยู่คนเดียวอะค่ะก็เลยตัดสินใจขายบ้านซะเลย
ขายบ้านให้กับชาวต่างชาติได้มาห้าแสนนะ
แต่ชาวต่างชาติที่ซื้อบอกว่าอยู่บ้านนี้ไปก่อน
กว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่เสร็จนายสุธรรมก็เลยเอาเงินที่ขายบ้านได้เนี่ยค่ะ
ไปถ่ายแหวนทองสองวงที่จำนำไว้ทีนี้ไปซื้อสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
เลสข้อมือหนักสองสลึงหนึ่งเส้นก็ใส่ทองเต็มตัว
แต่ยังตระเวนเก็บของเก่าขายอยู่ชาวบ้านเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง
แต่คนก็เตือนนะคะคนก็เป็นห่วงไง
ก็เตือนชาวบ้านก็เตือนว่าระวังนะระวังอันตรายนะ
ใส่ทองออกมาเก็บของเก่าแบบนี้ปรากฏว่าช่วงเย็นสามสิบกรกฎาคม
นายสุธรรมกลับจากหาของเก่าขายถอดเสื้อผ้าใส่กางเกงในตัวเดียว
นั่งอยู่ในบ้านก็แยกของเก่าที่เก็บมาค่ะมีคนร้ายบุกเข้าไปถึงบ้าน
ใช้มีดพระและมีดปลายแหลมขู่บังคับเอาสร้อยทอง
แต่นายสุธรรมไม่ยอมให้แล้วสู้อะค่ะขัดขืนคนร้ายก็เลยทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ทั้งที่ญาติเขาบอกว่าเคยเตือนแล้วว่าให้ระวังใส่ทองเต็มตัวแบบนี้ค่ะ
กลัวว่าจะได้รับอันตรายแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคนร้ายมาก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์ไปจริง
จะฝากอะไรกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องคดีมากค่ะ อืมก็ให้ก็อยู่ติดตาม
ญาติได้นำศพของนายสุธรรมตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดถลุทองอำเภอลานสกานะคะตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการฌาปนกิจเดี๋ยวรอหารือกับลูกชายทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ